หลังนี้นะฮะหมอปลามาตามนัดไปที่จังหวัดสุรินทร์ฮะ
ไปช่วยสยบผีปอบที่สิงคุณป้า
คือคุณป้าเนี่ยอยู่ดีเจอมาหลายสิบปีแล้ว
รอบนี้หมอปลาสยบได้คามือครับ
แน่ๆเลยเป็นไงไหม
อย่าไปโกรธหมอปลาไม่ได้บีบมือป้านะ
แค่สัมผัสคือเอามือแตะกันมือหมอปลา

ปีอยู่ที่อำเภอเมืองสุรินทร์ป้าเตยเนี่ยสามีป้าเตยคือลุงจิต
ลุงจิตแจ้งหมอปลาช่วยมาหน่อยเพราะว่าเมียป้าเนี่ยเมียเมียลุงเนี่ย
อยู่ดีมีอาการแบบนี้มาหลายสิบปีแล้วเป็นอาการคล้ายกับผีเข้า
คล้ายกับผีเข้าคล้ายกับผีสิงเหมือนมีผีปอบอยู่ในตัว
เตยบอกพอเจอหมอปลาแล้วหมอปลามาสัมผัสแรกแต่ปุ๊บรู้สึกเลย
รู้สึกร้อนทุรนทุลายเจ็บแสบเจ็บปวดดังนั้นก่อนหน้าเนี่ย
ที่จะเจอหมอปลาเคยไปหาหมอจริงมาแล้วหมอจริงคืออะไรล่ะ
คุณบอกแพทย์เคยไปพบแพทย์มาแล้วตรวจสอบเรื่องของอาการจิตประสาท
หมอก็บอกว่ามีนะมีอาการจิตประสาทแต่กินยาหมดไปไม่รู้กี่เซตต่อกี่เซตแล้ว
อาการนี้ก็ยังไม่หายทันทีจนกระทั่งหาหมอธรรมดาไม่ได้แล้ว
เลยไปหาหมอพึ่งพาหมอศัยศาสตร์ร่างทรงหมอดูเกจิต่างเนี่ย
เขาก็มาเอาเงินป้าไปเอาเงินลุงไปเนี่ยไม่รู้กี่แสนต่อกี่แสนแล้ว
ปีผ่านไปอาการไม่หายอาการของป้าเป็นอะไร
คือไม่ตอนยังไม่เจอหมอปลานะอาการอยู่ดีๆนั่งอยู่ดีๆหัวมันสั่นตักตักตัก
เหมือนมีคนจะออกอะเหมือนมีจะออกจากร่างอะ
ออกไปทางผ่านศีรษะยังไม่พอและอยู่ดีๆร้องไห้อยู่ดีๆหัวเราะ
แล้วอยู่ดีเหมือนพูดอาฆาตใครก็ไม่รู้ลุงหลอนมากฮะลุงจิตบอกหลอนมาก
ไม่รู้จะทำยังไงฮะก็เลยอยากจะเจอหมอปลาแต่ป้าเตยป้าเตยเลยเล่าให้ฟังว่า
ป้าคนมีของนี่ว่าทำไมฮะ พ่อของป้าเนี่ยเป็นสับปะเหลอ
และจะต้องเผาศพมาไม่รู้ต่อกี่ศพต่อกี่ศพแล้วในตอนที่ป้ายังเคยเป็นเด็ก
ตอนป้าเป็นเด็กเนี่ยพ่อเผาศพตายทั้งกลม พ่อเผาศพตายทั้งกลม
แล้วมีน้ำมันพลาย พ่อได้น้ำมันพลายเอามาให้ลูกสาวเก็บไว้
น้ำมันพลายของผีตายโหง ของผีได้ใช่ของผีที่ตายทั้งกลม
คนที่ตายทั้งที่ยังมีลูกนะเอาน้ำมันพายมาเก็บไว้
แล้วหลังจากนั้นป้าเตยก็ได้รับคำยืนยันจากพ่อว่าให้เก็บไว้จะได้เป็นแบบมหาเสน่ห์
เป็นพุทธคุณเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์แต่ตอนที่ป้าเตยเอากลับมาแล้ว
เตยเองก็ไม่อยากจะใช้ป้าเตยก็กลัวกลัวให้ทำไงขุดหลุมฝัง
หลุมฝังแล้วพยายามจะเอาของต่ำเพื่อสยบไอ้เจ้าน้ำมันพลาย
แล้วทำไงอึใส่ ขุดหลุมเสร็จใช่ไหมเอาไอ้นี่ใส่เข้าไปเอาเอาน้ำมันพายใส่เข้าไปกลบ
แล้วก็อึใส่มันพออึใส่ก็แทนที่มันจะหาย
คราวนี้มันยิ่งโกรธ พอมันโกรธมันกลับมาเข้าตัวป้าเตย ค่ะ
และนั่นตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาอาการป้าเตยเป็นแบบนี้โดยตลอด
จึงมาเจอหมอปลาหมอปลาบอกว่าไม่เกี่ยวกับอึไม่อึไม่เกี่ยวกับน้ำมันพงน้ำมันพาย
ไม่เกี่ยวกับอะไรที่ไหน เกิดจากความเครียดเครียดเพราะอะไรอะ อ้าวเหรอคะ
เพราะไปเจอหมอดูเครียดเพราะไปเจอ ร่างทรงไปเจอเกจิ
ที่มาหลอกเงินป้าเตยหลอกเงินลุงจิตหลอกเงินป้าเตย
หมอปลาเชื่อว่าเหตุการณ์นี้นี่แหละที่ทำให้ป้าเตยเนี่ยเกิดความเครียด
แล้วมีอาการแปลกออกมาลุงจิตลุงจิตบอกหมอปลาช่วยดูหน่อยครับ
หลังบ้านของลุงเนี่ยมีสารพระภูมิอยู่สองจุดเฮ้ยเดี๋ยวบ้านคนทำไมต้องมีทั้งสองจุดอะ
คือร่างทรงคนหนึ่งมาบอกเอาสร้างตรงนี้พอร่างทรงอีกคนนึงมาบอก
ก็สร้างอีกตรงนี้เหมือนกันดังนั้นก็เลยบอกเฮ้ยมันประหลาดประหลาด
แต่ร่างทรงเขาคาดโทษไว้นะหากทำลายหากไม่บูชารับรองว่าป้าไม่หายแน่
ยิ่งเครียดหนักเลยโอ้ยิ่งหนักเลยคราวนี้
ไม่มีใครกล้าแตะเลยถวายอาหารถวายน้ำทุกวี่ทุกวัน
ดังนั้นหมอปลาเลยบอกบ้ามันไม่เกี่ยวเลยเรื่องสารพระภูมิกับป้า
เอาอย่างนี้ลุงจิตเดินตามหมอปลามาลุงเอาค้อนมาให้ลุงหน่อย
เอาค้อนลุงทุบตรงนี้เลยแล้วหมอปลารับประกันว่าป้าจิต
ป้าเตือนจะไม่มีอาการใดทั้งสิ้นเลย
ทำลายสารทุบสารไปพร้อมกับหมอปลา
ระวังหัวด้วย โมโหแล้วเออ เออ เออก็ให้ได้แบบนี้ เออ เออ ไม่ต้องแล้วไม่ต้องทำแล้ว

หันไปมองป้าเตยเมียตัวเองไม่เป็นไรเลย
กรีดลงกรีดร้องอะไรหลังจากที่ทำลายสารทุบสารทิ้งไปแล้ว

ดังนั้นหมอปลาเลยยืนกรานอีกทีว่าเหตุการณ์นี้
ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องสารพระภูมิไม่เกี่ยวข้องกับน้ำมันพาย

เอาอย่างนี้ขออนุญาตลุงและลุงไปพร้อมกันก็ได้
ลุงจิตป้าเตยให้ไปอยู่บ้านหมอปลา
รับรองว่าหนึ่งเดือนป้าเตยเนี่ย
จะหายขาดจากอาการผิดปกตินี้อย่างแน่นอน

ค่ะ ยายเป็นอะ เอ่อมันจะเกี่ยวกับน้ำมันพายหรือไม่น้ำมันพายอะตามไม่ไปต้องไปสนหรอกแต่ด้วยยายแกเป็นมาหลายสิบ
แนะนำว่าเดี๋ยวเตรียมเสื้อผ้ามาอยู่กับผมเลยประมาณไม่เกินเดือน

ยายก็จะกลับมาฟิเจอร์ลิ่งกับตาได้

ป้าหมอปลายืนข้างหลังก็จริงแต่ว่าโกเป็นคนแตะโกเลย

ตะกี้เนี่ยไม่ใช่มือหมอปลามือกู
มือ กูเอง เป็น เป็นการกรี๊ดสั่งลา อ่า สั่งลา เพราะเดี๋ยวไปเจอที่บ้านหมอปลาบ้านหมอปลาเบ็ดเสร็จเด็ดขาดฮะไม่ว่าจะติดยาไม่ว่าจะเป็นผีเข้า
ผีออกบ้านหมอปลารักษาหายหมดนะฮะ ถ้าเกิดว่าคนเหล่านั้นเขาดีขึ้นจริงก็อนุโมทนาบุญกับหมอปลาด้วยนะคะ
ที่ยึดเหนียวจิตใจเป็นของสังคมอีกหนึ่งท่านนะคะ